สู้เพราะอะไรรู้ไหมมีผลงานของเด็ก คือคุณครูสั่งไปให้ทำโมเดลบ้านมาจะสไตล์ไหนก็ได้ยุโรปจะสไตล์ loft อะไรก็แล้วแต่ แต่กลุ่มเนี้ย สู้เรื่องอะไรครับอ่าฮะ
ทำไม่ทัน ครับ ทำไม่ทันแล้วทำยังไงอะสุดท้ายเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจนน้องกลุ่มนี้ได้ A
ยังไง อันนี้ของ กลุ่ม อื่น ทำยังไงรู้ไหมให้ดูก่อนค่ะ ว่า สิ่งที่เอามาส่งเออสิ่งที่เอามาส่งอาจารย์คือแต่ละกลุ่มเขาก็แบบ
จัดเต็มนะงานกลุ่มแบบนี้ค่ะ ใช่ ใช่ต้องออกแบบรายละเอียดนี่ต้องบอกนะว่าเป็นผลงานของเด็กมสามนะจ๊ะ ไม่ใช่เด็กมหาวิทยาลัยไม่ใช่เด็กถาปัดนะนี่คือครูเนี่ยถ่ายคลิปนี้แล้วก็บอกว่านี่คือผลงานของเด็กมสามแล้วคุณดูสิ นี่บ้านเหมือนเป๊ะเลยนะเหมือนโมเดล บ้านจริงๆเลยคุณ โอ้โหสุดยอด
แฮชแท็กถือว่านักเรียนแก้ปัญหาได้เก่งแฮชแท็กงานโมเดลบ้านวิชาศิลปะมสามคือเป็นผลงานศิลปะที่คุณครูเนี่ยสอนเป็นชิ้นสุดท้ายเทอมสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายสั่งงานสถาปัตย์โมเดลบ้านไปไงงานกลุ่มมสามเนี่ยนะมีสิบสองห้องแล้วโมเดลที่เด็กทำมาส่งเนี่ยเมื่อกี้คุณเห็นแล้วใช่ไหมสไตล์ยุครับ โรปสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ loft แล้วแต่ตามจินตนาการเลย แต่กลุ่มนึงเนี่ยการแก้ไขปัญหาเลิศไอเดียบรรเจิดมากแล้วก็ต้องถ่ายคลิป สวยมากฮะ
ไว้คืออะไรคะ โมเดลบ้านที่ยังอยู่ระหว่างก่อสร้าง มีอะไรอะนั่งร้านนั่งร้านก็ต้อง มีนะ อ่า คุณดูสิ นี่คือยังก่อสร้างอยู่ติดป้ายเอาไว้ด้วยอะ ถูกต้องบอกว่านี่คือเขตก่อสร้างอันตไหนฮะ ขอดูหน่อยฮะ นี่ หลังนี้ หลังนี้แหละเด็ด มีสแลนคลุมด้วย รายห้ามเข้าภายในเขตก่อสร้าง มีนั่งร้านคุณมีปูนที่ยังไม่ได้ฉาบมี ครับ

ตัวแล้วว่าไม่ทันแน่นะครับ ทำไม่ทัน ก็เลยล้อมสแลนเลยนะครับ ล้อมรั้วล้อมสแลน เขียนเอ่อมีแปลว่าเขตก่อสร้าง อันตรายเขตก่อสร้างห้ามเข้า
ฮั่นแน่ ฮั่นแน่เนี่ยครูบอกฮั่นแน่เด็กมันเจ๋งนะ ค่ะ แล้วคนมาคอมเมนต์เพียบเลยนะ
บอกว่าน่าจะไม่ใช่การแก้ปัญหานะคะครูรายละเอียดของเด็กดีมากเลย
บันดงบันไดนั่งร้านซีเมนมันมีรายละเอียดหลังคาเอ่ยประตูเอ่ย
บางคนก็บอกว่าครูคะมันละเอียดเกินกว่าที่จะทำไม่ทันนะคะ
แล้วว่าน้องตั้งใจแล้วแหละนั่งร้านมีบันไดมีทุกอย่างคือคิดมาดีแล้ว
คือตั้งใจให้เป็นโมเดลบ้านที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วเอามาส่งแบบนี้ ใช่
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะส่งแล้วเว้ยเอาทำไม่เสร็จเอาแสแลนมาล้อมเลย
หลายคนบอกว่ามันไม่น่าจะใช่แบบนั้นแล้วบางคนก็บอกว่าให้คะแนนค่ะ